เมื่อวานที่เราถ่ายเท้าสดนะครับไทยรัฐบิ๊กไฟท์ปรีซีซั่น
คู่ของชนบุรีเสมอกับเมืองทอง สองสอง ทางโคชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
คุณซื้อฉลามชนก็บอกนะครับว่านัดที่ห้าที่กลับมาเตะต่อในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้
ควรจะอนุญาตให้แฟนบอลเข้าไปชมตามมาตรการนะครับคือตอนนี้เขาบอกว่าให้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สูงสุดไม่เกิน สี่พัน คนเพื่อป้องกันการระบาดของโควิดแต่โค้ชเตี้ยมองว่าหากว่าสบคทบทวนให้เพิ่มจำนวนแฟนบอล
ให้เข้าสนามได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลดีในเรื่องของรายได้สโมสรถ้าบอลหยุดไปนาน
แล้วก็จะทำให้ทีมนั้นสามารถที่จะหาเงินเข้ามาหลังจากที่ความแน่นอนในเรื่องของค่าลิขสิทธิ์นั้นยังไม่ชัดเจน
เกมรีสตาร์ทชมบุรีนั้นมีคิวเปิดบ้านเจอกับตราด เอฟ ซี วันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนนี้นะครับ
ส่วนอเล็กซันเดรกามากุญซือเมืองทองพูดถึงลูคัสโฮชาแล้วก็ซาดอร์บีซาเยฟ
สองผู้เล่นต่างชาติที่ไม่มีชื่อลงสนามว่าทั้งคู่เจ็บเล็กน้อยก็ไม่เสี่ยงใช้งาน
ส่วนเกมเจอกับสุโขทัยในวันเสาร์ที่ สิบสอง กันยายนหากไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่อยากส่งลงเพราะว่าอาจเจ็บซ้ำและต้องพักยาว
แต่เขายังเชื่อว่าทุกคนที่เหลืออยู่นะครับ
สามารถทำผลงานได้ดีจากการแสดงศักยภาพให้เห็นในเกมเจอกับชนบุรี